เรื่องนี้เป็นเรื่องของไฟแนนซ์ค่ะที่สงขลานะคะ
ผู้เสียหายบอกว่าโอ้โหต้องขนาดนี้เลยเหรอ
เธอบอกว่าเธอยืมรถเพื่อนมาขับ
แล้วมีไฟแนนซ์เนี่ยตามมาจะยึดรถ

ไฟแนนซ์คือยึดรถแล้วก็ทิ้งเด็กไว้ข้างทางด้วยนะคะ
ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้เสียหายที่อำเภอสิงหานครสงขลานะคะ

แม่ของผู้เสียหายอยู่กับเด็กหญิงเอนามสมมุติ
หลานสาววัยหกขวบที่อยู่ในรถด้วยในวันเกิดเรื่องค่ะ
นิดบอกว่าลูกสาวเธอยืมรถเพื่อนมาขับสองวัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยลูกสาวเธอขับรถไปทำธุระที่บ้านญาติ
อยู่มีรถเก๋งไม่รู้ยี่ห้อนะคะขับมาปาดหน้าแล้วบอกให้จอด
แล้วก็แสดงตัวว่าเป็นไฟแนนซ์จะมายึดรถ
ลูกสาวก็เลยบอกว่าไม่ใช่รถเธอยืมเพื่อนมา
ไฟแนนซ์ไม่ฟังเปิดประตูรถกระชากแขนลงจากรถ
ขับรถไปทางเมืองสงขลาลูกสาวตกใจมากเพราะลูกยังอยู่ในรถค่ะ
ขวบอะค่ะแล้วก็ในรถยังมีข้าวของเต็มเลย
โทรบอกตำรวจให้ช่วยสกัดรถระหว่างนั้นเนี่ย
เด็กวัยหกขวบที่อยู่ในรถนะคะก็คือหลานของนางนิดอะ
ตกใจร้องไห้ไฟแนนซ์ทำยังไงรู้ไหมคะ
เปิดประตูทิ้งเด็กไว้ข้างทาง ใช่โอ้โหห่างจากจุดที่ยึดรถสิบกิโล ทิ้งเลย
มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างและพลเมืองดีมาช่วยเด็กเอาไว้
เด็กเองเนี่ยบอกโอ้ยหนูตกใจมากใครก็ไม่รู้ปลุกหนู
มาแม่หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วหนูถูกไล่ลงจากรถ
มาจากไหน มันก็บอกว่ามาจากไปเน้นเป็นอาชีพ

ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันที่ เข้าไปเลย ครับ เออเขาเลี้ยงให้ลงให้ลงไป อ๋อ ถ้ามาในโลกท่านว่านอนรับในรอด ทุกคนใจกลับมาทุ่งที่นี้ ครับ
นะคะ ทรัพย์สินอะไรที่อยู่ในรถก็ได้กลับ ครับ
เอาความอะไรก็ฝากทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ก็แล้วกันคิดถึงใจเขาใจเราบ้างพูดกันดีๆสิไม่มีใครอยากเป็นหนี้หรอกไม่มีใครคิดจะมา
ยักยอกอะไรแบบนี้หรอกแล้วเนี่ยมันเป็นเด็กอะ

ก็ย้อนกลับถามไปที่พนักงานไฟแนนซ์
ว่าถ้าเป็นลูกคุณคุณจะคิดยังไงเกิดเหตุแบบนี้
ซึ่งนี่โลกเราทางก้นนึงคิดเล่นเล่มันไปทิ้งไว้ตา คารถมูลค่ารถมันสักกี่บาท แต่ลูกเรานั้น ซึ่งเรายังติดใจเอาความทางทางคนที่ขับรถเลยไหม
นี่ค่ะสงสารเด็กเด็กก็ตกอกตกใจแบบ
คือเกิดลูกเขาเป็นอะไรขึ้นมาทำยังไงใช่ไหม